เพราะเรื่องกฎหมายมันเริ่มชัดเจนมากขึ้นเรื่อยถูกไหมคะ

บอกเลยว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดที่ทำการพักที่ปรับปรุงใหม่
แล้วก็จะเปิดตัวสอสอที่จะเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกพักอย่างเป็นทางการด้วย
เขาบอกว่าว่าที่ผู้สมัครสอสอเนี่ยกว่าสามร้อยคนเลยนะคะ
ซึ่งหลังจากที่พักเพื่อไทยเปิดตัวนโยบาย
และว่าที่ผู้สมัครสอสอในหลายจังหวัดเนี่ย

หลักเลยก็คือเรื่องนโยบายค่าแรง หกร้อย บาทภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ
ศุกร์นี้เป็นคิวของภูมิใจไทยนะคะ
นายอนุทินชาญวีรกูลที่จะใช้โอกาสเปิดตัวที่ทำการพักแห่งเดิม

ก็เช็คชื่อสอสอจากพักการเมืองต่างที่จะเข้ามาสมัครสมาชิกพักเกือบสี่สิบคนนะคะ
ก็จะมาทำกิจกรรมร่วมกับพักภูมิใจไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างเป็นทางการ
จะมีการจัดประชุมสอสอและว่าที่ผู้สมัครพร้อมกันเป็นครั้งแรกด้วย
นายพระดอนปริศนานันทกุลโคศกภักดิ์ภูมิใจไทยนะคะ
ก็บอกว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้เนี่ย
ก็ตั้งใจแสดงให้เห็นถึงความพร้อมขั้นสูงสุดของภูมิใจไทยนี่แหละ
เตรียมตัวเข้าสู่สนามเลือกตั้งอย่างเต็มที่แล้ว
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรและว่าที่ผู้สมัครเข้าร่วมงานกว่า สามร้อย คน
มีการประกาศนโยบายที่จะใช้ในการหาเสียงครั้งหน้าด้วยนะคะ

นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์ค่ะบอกว่า
เหนือจากความไม่แน่นอนของสถานการณ์ทางการเมืองแล้วเนี่ย
สิ่งที่เขาเป็นห่วงก็คือเรื่องธนกิจการเมือง
ประมูลตัวสอสอประมูลตัวผู้สมัคร
ก็อยากให้คนไทยทั้งประเทศจับตาแล้วก็ให้ความสำคัญ
โดยบอกว่าอย่าไปเลือกนักการเมืองที่คนอื่นมาประมูลตัวได้
การประมูลตัวสส การประมูลตัวผู้สมัคร
ด้านของพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
ก็ให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเดินทางไปร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนสหภาพยุโรปสมัยพิเศษ
ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบห้า ธันวาคมที่กรุงบรัสเซล ราชอาณาจักรเบลเยียมนะคะ
โดยบอกว่าช่วงที่ไปปฏิบัติราชการต่างประเทศเนี่ย
และมอบหมายงานให้ส่วนราชการปฏิบัติไปตามนโยบายในแต่ละระดับทั้งหมดแล้ว
เชื่อว่าผลสำริดก็จะตามมาเอง
แต่ที่ห่วงกังวลคงมีเรื่องเดียวนี่แหละ
คนก็ถามเออนายกตู่ห่วงอะไรอะ

โดยนายกบอกว่าแม้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูด

รัฐบาลตามรัฐธรรมนูลก็เหลือไม่มากแล้ว

คะแนนนิยมของลุงตู่มันลดลง

ก็เป็นห่วงอย่างเดียวเรื่องปัญหาความขัดแย้งเนี่ยลดลงกันบ้างเถอะเสนอข่าวอะไรให้เบาๆลงหน่อยถ้าพูด
แล้วมันขัดแย้งกันตลอดทุกเรื่องมันจะไปได้ไงล่ะ วันเวลาที่เหลืออยู่มันก็มีเวลาไม่มากนักหรอกของรัฐบาลตาม
พรรคชาติพัฒนากล้าก็เตรียมระดม

เหมือนกันนะคะโดยลงพื้นที่
สสสงขลาเลยค่ะศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัล

คมนี้ เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสสงขลาสามเขตเลือกตั้งนะคะ
เขตสองนี่จะส่งนายไตรนุ่มแก้วหรือว่าจุรีแหลงเล่าดาวติ๊กต็อกชื่อดังลงในนามพรรคด้วยคนนี้